กลับมาพบกับศึกสุดที่รักศึกพิสูจน์ความรู้ใจสไตล์โรแมนติกผสมแอคชั่นแบบหวานมันเสียวผ่านไปแล้วกับสองศึกและช่วงนี้เราก็ได้คู่รักตลกหน้าทะเลนมาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้านกับศึกรักต้องอุ้มกันครับ
ขอต้อนรับคุณทั้งสองเข้าสู่ ศึกสุดที่รักในช่วงศึกรักต้องอุ้มนะครับ
ขอบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีสิทธิ์ได้หนึ่งล้านบาทของเราไป ถามตรงๆเถอะ
ที่บ้านเนี่ยใครคุมเรื่องเงินอะแจ็ค จริงเปล่า โง่เฮงไม่ให้นะ ผม คือต้อง
โงเห้งอะต้องบอกแบบนี้ครับว่าครับอย่างบางบ้านสักส่วนใหญ่เนี่ย
ก็จะให้ภรรยาหรือแฟนเนี่ยเป็นคนคุมเรื่องเงิน แต่ผมเนี่ย ด้วยความที่แฟนผมเป็นคนที่คุมไม่ได้ ครับ
ให้เท่าไหร่ปั๊บหายปุ๊บ โอ้มันมีที่ที่ต้องไปใช้จ่าย ดังนั้นคุณก็เลยเป็นคนดูแลเรื่องเงินทอง ครับ ผม
ก็ทำให้ดีที่สุดครับผม โอเคแล้วแล้วเราเก็บที่ไหนเก็บธนาคารหรือเก็บที่ที่รถยางอะไหล่
ใช่ครับครับผมนะเอาใส่ไหแล้วใส่ดินไว้บ้างคุณพี่มาโถเอ้ยก็เก็บในในธนาคารบ้าง
แบ่งใช้แบ่งเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่าต้องต้องใช้เงินค่อนข้างที่จะพอสมควรเหมือนกัน
ถ้าได้ล้านหนึ่งเอาไปทำอะไร หญิงเอาไปทำอะไรดี ถามหญิงก่อน
ได้ล้านหนึ่งถ้าได้จริงจะเอาไปผ่าเอาไปผ่าตัด เอาไปผ่าตัดเปลี่ยนไต ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าหญิงเป็นเป็นไตอยู่ตอนนี้นะครับเป็นโรคไตอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าต้องฟอกไตอาทิตย์หนึ่งสามครั้งด้วยกัน
เหนื่อยเลยนะครับ ผมครับผมแล้วก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องยาด้วยให้ให้เป๊ะเลยนะครับผม
ฝ่ายชายต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้ โดยที่ฝ่ายหญิงจะเปิดป้าย ซึ่งมีสิทธิ์เลือกได้เพียง ห้า แผ่นป้าย จากทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัล ห้า แผ่นป้าย และเป็นป้ายเวลาอีก ห้า แผ่นป้าย หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้ง ห้า แผ่นป้ายก็รับไปเลย หนึ่งล้านบาท แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้ง ห้า แผ่นป้าย และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
จะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้ กับเวลาตั้งต้นที่ หกสิบ วินาที และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้ ถ้าอุ้มได้ครบตามเวลาก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน แต่ถ้าอุ้มไม่ไหวทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์ของเครื่องพิสูจน์รัก เกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที และได้รับเงินเพียงครึ่งหนึ่งที่สะสมไว้ เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้ โอเคเอ๊ะไปไหนนะอันนี้เนาะ โอเค เข้าประจำที่ครับคุณแจ๊ค ครับ ผมบอกอุ้มแล้วค่อยอุ้มนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกให้อุ้มแล้วค่อยอุ้มคุณจะ ได้มีเวลานิดหนึ่งนะฮะครับ ครับครับ
ทั้งหมดพร้อม

เบอร์สองครับมาก่อนเลยขอให้เป็นเงินเบอร์สองหรือเปล่าเบอร์สองเบอร์
สอง โอ้ยไม่ได้ล้านแล้วนะ
แม่น่าเสียดายที่พลาดแจ็คพอตไป
ตอนนี้ก็ต้องไปลุ้นให้ทั้งคู่เปิดได้เงินรางวัลล่ะครับ
ตอนนี้หาแสนให้เจอเวลาไปเวลา

เวลา เวลา เวลาไว้ เบอร์สิบครับ เบอร์สิบ
เวลาไว้ เวลาไว้
และตอนนี้ก็ต้องเปิดให้ได้ป้ายเงินรางวัลกลับไปเยอะที่สุดละครับ

เบอร์หกครับเงินเงินเงินเงินนะเงิน
นวับโอ้ เวลามาอีกเร็ว หาเงิน เบอร์สี่ เงินเงินเงินเงินเงินเงินเงิน เบอร์ สี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า

เงินเปล่าเงินเปล่า

เอาอีก
ไหม เอ่อให้เลยดีกว่า
ให้เลยใช่ไหม คุณ ครับผม
ครับ นะครับ ค่อยๆวางดูแลอย่างดี
มาดูเฉลยกันครับตอนนี้เนี่ยนะครับคุณคิดว่าเวลาอยู่ที่ไหนคุณหญิงเวลาอยู่ที่๑กับ๕๑กับ๕๑ใช้เวลาเปล่า๑๒๓โอ้โหไม่ใช่อ่ะมันเป็นเงินอ่ะครับ๕ครับ๕เวลาใช่ไหมเวลาและแน่นอนนะครับเงินรางวัลนะฮะวันนี้รับกลับบ้านไปสามหมื่น
ไม่ต้องพูดอะไรกันมากแค่มองตาก็มีรักอยู่เต็มตาให้เขาอยู่
โอ๊ยตายแล้วไม่เคยพูดหรอกไหว นี่
คุณทำซะน้องหญิงนี่เขาเรียกได้ว่าเขินอะเขินเลยทีเดียว

พอพูดแล้วมันจะเป็นแบบนี้มันจะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย
หอมแก้มไปดูได้ป่ะ โอ้โห ต้องขอบคุณมากเห็นเห็นเองแล้วก็แบบว่าต้องเมินหนีอะแบบว่าอะไรอะอะไรอะน้อง
แต่ว่าก็ดีแล้วที่รักกันไว้แบบนี้นะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แบบว่าความรักเนี่ยมันมันคือการแบ่งปัน

การประคับประคองกันไปแบบนี้นะฮะแล้วเรื่องดีแบบนี้ก็จะกลับมาพบกับท่านนะครับ
ขอฝากไว้นิดเดียวครับรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีรักสามีให้ด่าถ้ารักภรรยาต้องให้ตังค์ครับ

จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของคู่รักตลกหน้าทะเลนที่
แฉความลับและโชว์ความรู้ใจกันไปแล้ว
เสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองหนุ่มมาสเข้ม
เมฆวินัยไกรบุตรและแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม
ที่ควงคู่หวานใจมาร่วมศึกพิสูจน์รัก
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป